วันนี้ได้เกิดเหตุเครนก่อสร้างโรงเรียนนานาชาติ
หักไปทับคนงานเสียชีวิต ห้า คนบาดเจ็บอีก หนึ่ง คน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานสั่งให้ตรวจสอบโดยด่วน
หากพบว่าผู้ใดประมาทก็ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจนครบาลมักกษัน
ได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยเป็นพื้นที่ที่กำลังก่อสร้าง
อาคารเรียนของโรงเรียนอนาชาติแห่งหนึ่งที่ย่านพระรามเก้า
จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าระหว่างที่คนงานกำลังทำงาน
เครนก็ได้เอ็นแล้วก็หักล้มลงมา

ทำให้หักโค้นลงมาทับคนงานที่กำลังทำงาน
ประกอบไปด้วยนายสิริชัยน้อยวงผู้ควบคุมงาน
นายนิทัศน์โฉมอุปราชนายศักดาชัชวานวงศกุล
นายวุฒิไกรเสนาอุดร นายซันนี่นิน
ซึ่งทำงานอยู่ด้านล่างแล้วก็หลบหนีไม่ทัน

ส่วนนายพานุสิงหน้อยบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลปิยเวทนะครับ
ผลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
กล่าวว่าเบื้องต้นยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุ

มีบริษัทฤทธาจำกัดเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง
ซึ่งขณะเกิดเหตุเครนดังกล่าวอยู่ระหว่างการติดตั้งครั้งสุดท้าย
แต่ว่าได้หักลงมาทับคนงานเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สี่ คน
ส่งโรงพยาบาลสองคนต่อมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนึ่งคน
จึงได้สั่งการให้ผู้กำกับการตำรวจนครบาลมักกษัน
สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุเพื่อรีบตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริง
กำชับให้หาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีครับ